บอกว่าไม่ได้คุณภาพเนี่ยทำไมกล้าสั่งผลิตหนึ่งล้านขวด
คือเรื่องของเรื่องเนี่ยจากกรณีที่นางกบ
นางกบเนี่ยเป็นเจ้าของโรงงานผลิตน้ำปลาร้าแห่งหนึ่ง
จ้างให้โรงงานผลิตน้ำปลาร้าแล้วก็ไม่รับสินค้า
จนเกิดความเสียหายมูลค่ากว่าสิบสามล้านบาทนะฮะ
แล้วก็เตรียมให้ทนายฟ้องร้องเนี่ย
ถ้าทำงานไม่มีจัญญบันคงอยู่มาไม่ถึงสี่ปี
ส่วนหนึ่งให้ความสำคัญเรื่องคุณภาพของสินค้า
ถ้าไม่มีคุณภาพจะปล่อยออกสู่ท้องตลาดได้ยังไง

สิ่งใดที่เป็นข้อคอรหาที่ทำให้ลูกค้าไม่ไว้ใจตนเองก็จะไม่ทำ
ส่วนประเด็นถูกทวงเงินจริงไหมคำตอบ
ไม่ได้เป็นหนี้เขานะเขาเสนอของมาพอไม่ผ่านมาตรฐานที่ตั้งไว้

ยืนยันว่ามีหลักฐานเยอะมากพร้อมจะนำไปแสดงในชั้นศาล
นะฮะอันนี้ขอฟังเสียงพิมรี่พายสักนิดนึงได้ไหม
เพื่อนรักมึงอะ อยู่สี่ปี
มี คู่ค้า หลายพันเจ้า
ถ้ากู ถ้ากูไม่ดี ถ้ากู
กูนั่งอยู่ได้เหรอ เนี่ย พิจารณา
อย่าเชื่อง่าย ส่งของมา
ไม่อร่อย ไม่เหมือน มีกลิ่นอะไรไม่รู้
ไหนว่าทำได้ ทุเรศมาก
ไม่เอานะคะ ไม่เหมือน

สียหายมาก วิเคราะห์ วิเคราะห์ อย่าเชื่อง่าย
โอเคโอเคโอเค ล่าสุด
นางกบก็เปิดเผยว่าถ้าน้ำปลาร้าที่ผลิตไม่อร่อย

พิมพิริพายจะกล้าเปิดออเดอร์เหรอหนึ่งล้านขวด
แล้วถ้ามีปัญหาจริงตามที่กล่าวอ้างตั้งแต่ปีหกสี่
ทำไมไม่เคยนำมาเคลมล่ะ

การสั่งผลิตน้ำปลาร้าหนึ่งล้านขวดจะต้องใช้วัตถุดิบจำนวนมาก
ทำให้ตอนนี้ตนโดนทวงหนึ่งโรงงานเครื่องจักรน้ำตาลผงชูรสอุปกรณ์ต่าง
ก็ตามทวงหนี้นางอยู่ตนยังไม่มีเงินไปจ่ายเพราะพิมพ์ริพายยกเลิกสินค้าทั้งหมด
จริงต้องบอกวันนี้คุณตายกับคุณกบไปออกโหนกระแสพี่หนุ่มนะอันนี้คือรายการสดเลย
คือคืออันนี้เดี๋ยวผมจะพูดให้ฟังนิดนึงผมก็อึดอัดหัวใจเหมือนกันนะ
เพราะว่าอย่างนี้หลายคนเนี่ยก็เข้าใจว่าผมเนี่ยนำเสนอรายการวันนี้แบบไม่เป็นกลาง
แต่ผมบอกเลยมันไม่ใช่อย่างนั้นหรอก คืออยากให้ดูให้ดี
คือประเด็นแรกเลยเนี่ยคุณกบกับคุณต่ายเนี่ยสองคนนี้แกเนี่ยเป็นผู้เสียหายนะครับ
แล้วแกก็ยืนยันว่าตัวสองคนนี้ถูกเอาเปรียบนะฮะจากทางคุณพิมรี่พาย
เพราะว่าพิมพ์ริพายเองเนี่ยได้มีการไปสั่งน้ำปลาร้าเขา ตั้งแต่ปีหกสี่ นะฮะ อืม ค่ะ
แล้วปรากฏว่าหลังจากนั้นเนี่ยเขาก็เตรียมขายทุกสิ่งทุกอย่างเพื่อที่จะขึ้นโรงงาน
เพื่อที่จะส่งน้ำปลาร้าเนี่ยให้กับทางฝั่งของพิมรี่พาย
ซึ่งในครั้งแรกเลยเนี่ย มีการตกลงกันรอบแรกก่อนนะส่งวันละหกหมื่นขวด อ่า
อันนี้จากฟังฟังจากคุณต่ายนะส่งวันละหกหมื่นขวด ล็อตแรกส่งหกหมื่นขวดไปก่อนเนี่ยพิมรี่พายผ่าน
พอชิมเสร็จปุ๊บครั้งแรกหกหมื่นขวดส่งไปจบจ่ายตังค์เรียบร้อย ครั้งที่สองอีกหกหมื่นขวด อืม
ชิมเสร็จปุ๊บโอเคตกเอานั่นเลยทำเลยเขาก็ขึ้นเสร็จล็อตที่สองอีกหกหมื่นขวด หกหมื่นขวดเนี้ยกำลังขึ้นรถเลย
เขาก็กลับไปย้อนดู ไลฟ์ว่าเอ๊ะมันเกิดอะไรขึ้น ไปดูไลฟ์ อืม
นั้นเนี่ยก็บอกเลยบอกว่า จริงๆแล้วน้ำปลาร้าเนี่ย
ก่อนหน้านี้ที่ไม่เค็มเพราะเขาใช้สองช้อน แต่พอถึงเวลาเสร็จ ค่ะ
พิมพ์ริพายเนี่ยเทสี่ช้อน ในไลฟ์ใส่ไปสี่ช้อนอะ
เขาก็เลยบอกว่าไม่เค็มยังไงเนี่ยมันก็ต้องเค็ม
เขาใส่สี่ช้อนแต่คุณพิมรี่พายบอกว่าไม่เอาแล้ว
มันไม่มีคุณภาพ มันรถมันเปลี่ยน อืม อืม
คุณตายเนี่ยก็ชวนสามีขับรถจากร้อยเอ็ดนะฮะ

จากร้อยเอ็ดเนี่ยขึ้นมาที่กรุงเทพ พอมาเสร็จปุ๊บเนี่ย
ก็ไปเจอคุณพิมรี่พายแล้วไปพร้อมกับคุณกบด้วย
คุณกบก็อีกโรงงานหนึ่งสองคนนี้เขาทำคนละโรงงาน
แต่ว่ารับรับทรัพย์ด้วยกันทั้งหมดมีสี่โรงงาน
มีคุณกบแล้วก็ทางฝั่งของคุณต่ายเนี่ย
ไปด้วยกัน พอไปเสร็จปุ๊บเนี่ยก็ไปตกลง
แล้วบอกเราทำร่วมกันต่อเถอะนะเราช่วยกันต่อ
เราทำกันต่อได้ไหมอ่าก็ปรากฏว่าทางฝั่งของคุณพิมรี่พาย
ก็เลยบอกว่าเอางี้เดี๋ยวลองปรุงสูตรใหม่ขึ้นมาดู อะ
ปรับสูตรกัน ปรับสูตรดู คุณต่ายกับคุณกบเนี่ย
ก็ไปปรับสูตรมาให้ แล้วก็ชิมเสร็จปุ๊บถูกใจ
บอกเอาอันนี้ถ้างั้นขอสิบล้านขวด อ่า อืม
ปรากฏว่าคุณตายคุณกบบอกไม่ไหวจริงก็เลยมีการต่อรองว่า
งั้นเอาไปคนละสามล้าน สามล้านขวด สองคนนี้ก็บอกว่า
เขาก็ไม่ไหวเพราะเขากลัวว่าเขาทำส่งไม่ไหว
ไปไปมากลายเป็นว่าคุณตายเนี่ยรับไปเจ็ดแสน อ่า
เจ็ดแสนขวดหรือแปดแสนขวดไม่แน่ใจนะแต่ว่าคุณกบอะ
รับมาที่หนึ่งล้านขวด อ่าส่วนปริมาณการส่งก็อาจจะเป็นวันละห้าหมื่น อืม
ขวดหรืออะไรก็แล้วแต่ก็ว่ากันไป อ่าทยอยส่งก็ว่ากัน ไป ทยอยส่ง อืม อืม
เสร็จปุ๊บไอ้ตรงจุดนั้นแหละพอหลังจากนั้นเสร็จปุ๊บเนี่ย
ก็คือด้วยความที่ตอนแรกที่เข้าไปติดต่อเนี่ยบอกว่าให้ช่วย
ผลิตจำนวนเนี่ยมันเป็นหลักแสนขวดซึ่งโดยปกติโรงงานเนี่ยเขาไม่สามารถที่จะผลิตได้
จำนวนเท่านั้นอยู่แล้วถูกไหมคะทีเนี้ยพอเขาฟังแบบนี้ว่าเอ้ย
ถ้าสมมุติดิวมันล็อตใหญ่ขนาดเนี้ยสิ่งที่เขาทำได้คือเขาก็เลยจะ
ต้องไปเพิ่มกระบวนการผลิตในโรงงานของตัวเองให้สามารถผลิตได้
เยอะขึ้นถูกไหมพี่หนุ่มเขาก็เลยซื้อเครื่องลงทุนไปใหม่
ใช่ คือคือซึ่งหลังจากนั้นเนี่ยเขาก็เลยมีการ ทวงถามอยู่ นะแต่ว่าทางพิมรี่พายเองเมื่อกี้ได้ออกมาบอก อ่า อืม
บอกว่า จริงๆแล้วเนี่ยวันที่ วันที่มีการบอกว่ายกเลิกไปเนี่ยเห็นไหมเนี่ยตามที่ให้ดูในแชท
เอ่อซึ่งในนั้นเนี่ยมันเขียนเอาไว้เนี่ยคือวันที่สองพฤษภาอันนี้คือเพื่อความเป็นธรรมนะเ พื่อความเป็นธรรมนะสองพฤษภา ค่ะ

ไอ้ทำไอ้ไอ้ไอ้ตัวที่สองสูตรสองเนี่ย ค่ะ
ให้ชิมแล้วไปเซ็นรับเรียบร้อยแล้วไง

อันนี้เป็นประเด็น ถูกไหมฮะ
ทีเนี้ย ประเด็นถัดมาเนี่ยทางฝั่งผู้เสียหายเขารู้สึกว่ามันไม่เป็นธรรมกับเขา
เขาก็เลยมาร้องเขาเลยมาร้องแบบหลายทุกหลายหลายที่นะฮะ สดกว่าไทย ข่าวใส่ไข่ ใหม่กว่าเดิม